คุณผู้ชมคะเรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องสุดหลอน

มีผู้ชายคนหนึ่งเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์มา

ก็เลยแวะรับขึ้นรถมา
ระหว่างทางก็ขับมาเรื่อยนะคะ

แต่ระหว่างทางพอใกล้จะถึงจุดหมาย

อ้าว พระสงฆ์ที่รับมาไม่อยู่แล้ว

เอาเรื่องผีหรือเปล่าเนี่ย นั่นน่ะสิ

แล้วไม่ใช่ว่าคนแรกที่เจอนะคะ
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านในพื้นที่

ส่วนใหญ่เป็นช่วงวันพระค่ะ

อยู่ในตำบลทรัพย์สมอท่อที่

ก็โดยนายบุญเพิ่มกลมกลึงอายุสี่สิบห้าปีเนี่ย

บอกว่าเรื่องสุดหลอนพระรูปนี้เนี่ย
จริงแล้วเคยมีตัวตนมาก่อน

หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงตาเสรีค่ะ
มรณภาพไปนานแล้วเกือบสิบปีนะคะ
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะ
และที่ผ่านมาก็มีชาวบ้านเนี่ยพบเห็นวิญญาณหลวงตาเสรีหลายครั้ง

คนที่เจอส่วนใหญ่จะไม่ใช่คนในพื้นที่
แล้วก็ไม่รู้จักกับพระเสรีมาก่อน
ทีนี้ล่าสุดคืนวันที่สามสิบพฤศจิกายน
นายปริญญาโกมลสิงอายุสิบเก้าปี
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาหน้าวัดแห่งหนึ่ง
อยู่ริมถนนสายบึงสามพันวังพิกุล
แล้วก็เห็นวิญญาณของหลวงตาเสรียืนอยู่ลำพัง
ก็เลยจอดรถแล้วก็ถามว่าจะไปไหน
พระตอบกลับมาว่าจะไปบ้านญาติที่ซับปางช้าง
อยู่ห่างออกไปในสิบสี่กิโลเมตร

ผู้ชายคนนี้เขาก็เลยอาสาจะไปส่งพระ

ระหว่างทางเนี่ยเขาบอกเขามีการพูดคุยกันหลายคำด้วยนะ
ทีนี้พอมาถึงใกล้จุดหมายเป็นทางเปลี่ยว

รู้สึกว่าทำไมรถเริ่มเบาผิดปกติ

อ้าวพระที่ซ้อนมาเนี่ยหายไปไหนไม่อยู่แล้วนะคะ

เคยบวชอยู่ด้วยกันกับหลวงตาเสรีนะคะ
เนี่ยคนนี้ส่วนตัวก็ไม่เคยเจอวิญญาณของหลวงตานะ
แต่ว่าหลานชายเคยเจอแล้วก็มาเล่าให้ฟังค่ะ
คนที่โดนส่วนใหญ่จะไม่ใช่คนในพื้นที่

ส่วนใหญ่พฤติกรรมที่มีคนเคยเห็นแล้วมาเล่าให้พี่ฟัง

ให้ไปส่งที่ที่บ้านญาติแกที่อยู่ที่นู่น

เขาจะหายไป เคยแก

ไม่ไม่ลักษณะนี้ไม่เคยเจอเหมือนกันนะ

ที่ที่ส่วนใหญ่ก็คือจะเห็นแต่ว่ารถยนต์นี้เขาจะไม่จอดในส่วนใหญ่

ทีมข่าวยังได้ไปพูดคุยกับน้องชายของพระเสรีด้วย
ชื่อว่านายวีระจันทวงศ์อายุเจ็ดสิบสามปี

บวชเป็นพระมาตั้งแต่สมัยยังเป็นนุ่ม
แล้วก็มรณภาพอย่างสงบในกุฏิเมื่ออายุเจ็ดสิบห้าปี
ส่วนตัวแล้วตั้งแต่พระเสรีมรณภาพ

ทีนี้ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับเจ้าตัวที่ประสบเหตุเลยค่ะ
นายปริญญาคนที่ขี่รถแล้วก็พระหายไปกับต่อหน้าต่อตาเนี่ยนะคะ
ปริญญาพาไปชี้จุดเกิดเหตุนะคะ
จุดที่พบพระแล้วก็เส้นทางที่ขับผ่าน

จุดนี้แหละค่ะแล้วบอกว่าทั้งหมดเป็นเรื่องจริงตามข่าวที่ปรากฏไปนั่นแหละ
หลังเกิดเหตุไปบอกลุงแล้วก็ไปนั่งเล่นอยู่ที่บ้านรุ่นพี่
ก่อนจะโพสต์เรื่องราวลงในโซเชียล
ตอนนั้นเนี่ยคืนนั้นเนี่ยเขาบอกเขาได้ยินเสียงหมาเห่าแล้วก็หอนทั้งคืนเลย
ตอนขี่รถกลับบ้านก็ยังมีหมาตามเห่าตามหอนมาถึงบ้านอีก
ส่วนตัวเชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าเกิดมาก็ไม่เคยเจอกับตัวเอง
ตอนนี้รู้สึกกลัวผีขึ้นมาทันที ครับ แล้วก็มีการโชว์พระเครื่องด้วยนะคะ
ที่ตัวเขาเองเนี่ยนำมาคล้องคลอไว้หลายองค์เหมือนกัน
โอ้โหขนาดมีพระตั้งหลายองค์นะแต่ว่าผีพระท่านไม่กลัวอย่างนี้หรอ
อาจจะไม่กลัวพระนะคะ ปกติแล้วเขาบอกเขาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ชอบคล้องพระเท่าไหร่นะคะ
ส่วนตัวว่าเขาเชื่อว่าเขามีความตั้งใจจะบวชเนรให้กับพ่อแม่
และอาจมีผู้ล่วงลับหรือว่าเป็นผีมาขอส่วนบุญนะคะ
แล้วก็ยังบอกอีกว่าแค่คิดจะบวชก็มาเจอเรื่องราวชวนขนลุก